เรื่องเก้งกลางนี่ไม่ใช่คุณจัดขอเมาส์ข้ามช่องนิดนึง

รวมไปถึงทำไมอ้วนขนาดนี้จะลดไหมจะย้ายช่องหรือเปล่า

จัดเลยค่ะ
แต่งเป็นปลายปีน่าจะเป็นสักเดือนพฤศจิกา

อ้าวจัดไม่ได้เป็นเกย์เหรอ คือเยอะมาก คือคือ

แล้ว แต่ว่าจะมีช่วงหายหายมามา
คนก็จะเอ๊ะแบบชัดจะย้ายช่องหรือเปล่า

เรื่องน้ำหนักบางคนบอกว่าคุณจ๊ะจะลดไหมจะแต่ง
ขอโทษนะคะ ขอรบกวนถาม ครับผม
น้ำหนักปกติประมาณสักอยู่ที่

เพราะสุขภาพก็เริ่มแย่ที่สำคัญคือสูตรใส่ไม่ได้เลย